แต่ว่าช่วงแรกนี้เรามาดูเรื่องของข่าวกีฬากันก่อน
คุณพิชชี่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วตอนนี้เดินทางไปมาเลเซียแล้ว
ก่อนที่วันพฤหัสบดีนี้ จะต้องลงเจอศึก ครับ

ก็นักเตะทีมชาติไทยนะคะเดินทางไปที่มาเลเซียแล้วนะคะ
แม้ว่าสถิติการเจอกับมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวจะไม่ดี
แต่ว่านักเตะทุกคนพร้อมแล้วก็มั่นใจด้วยค่ะ

นำ ยี่สิบสี่ นักเตะทีมชาติไทยออกเดินทาง

ไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซียค่ะ

รอบคัดเลือกกลุ่มจีนนัดที่สี่เจอกับมาเลเซียนะคะ
โดยมีสองนักเตะอย่างเทียทรบุญมาทัน
แล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินที่เพิ่งจะเดินทางกลับจากญี่ปุ่นเมื่อวานนี้
เดินทางไปพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยค่ะ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะก็คึกคักค่ะ
นักเตะไทยก็ไม่ได้ดูสีหน้าเป็นกังวลนะคะ
บางคนมีรอยยิ้มอยู่ด้วยเนี่ยยิ้มกันบ้างนะคะ

ซึ่งทางสุภโชคสารชาติกองกลางตัวเก่งของไทย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนออกเดินทางนะคะว่า
ผู้เล่นทุกคนตอนนี้ถือว่าพร้อมแล้วที่จะเจอกับมาเลเซียนะคะ
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าจะทำผลงานออกมาได้ดี
แล้วก็ไม่เป็นห่วงด้วยนะคะเรื่องที่สถิติที่ทีมชาติไทย
ไม่สามารถเอาชนะเจ้าถิ่นมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวได้เลย

เกมที่มีคิวที่จะต้องเจอกับมาเลเซียแล้วก็เวียดนามเป็นงานหนัก
แต่เชื่อในศักยภาพของนักเตะไทยจะสามารถเก็บคะแนนกลับมาบ้านได้ค่ะ เราก็ได้ได้เตรียมพร้อมสภาพร่างกาย
สภาพจิตใจไปแล้วครับแล้วก็ ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองวันเราก็ต้องไปไปซ้อมแท็กติกวิธีการเล่นกับกับมาเลเซียดูครับนักเตะทุกคนก็เริ่มเริ่มเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ที่โค้ชต้องการมากขึ้นนะครับมันก็ ผมว่าหลังจากนี้มันก็มันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนอีกหนึ่งแฟนบอลนะคะที่เห็นถือกระทงอยู่นี้

น้าเอ๋ค่ะหรือว่านายชัยรัฐกลุ่มใหม่นะคะ
ก็นำกระทงที่ทำเองเอามาให้บรรดานักเตะอธิษฐาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะก่อนที่จะเดินทางไปที่มาเลเซียค่ะ
โดยน้าเอกก็บอกว่าจะนำกระทงที่ได้มานี่นะ
ไปลอยในแม่น้ำในคืนวันลอยกระทงนี้
ซึ่งนอกจากนั้นน้าเอกก็ยังบอกกับผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะคะว่า
อดไม่ได้ที่จะต้องมีการบนบานสารกล่าวตามสไตล์ของตัวเอง

สามารถเอาชนะมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวในครั้งนี้ได้
จะวิ่งรอบสนามทั้งหมด สิบสอง รอบด้วยกัน
ซึ่งน้าเอกเองก็จะไปตามเชียร์ทีมชาติไทยติดขอบสนามด้วยค่ะ
สำหรับสองคิวของทีมชาติไทยนะคะ
เกมแรกจะบุกไปเยือนมาเลเซียวันพฤหัสบดีนี้แล้วนะคะ
พฤศจิกายนแข่งขันกันที่สนามบุกิจจาริวนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่หนึ่งทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไป
เกมการแข่งขันก็เริ่มแข่งขันหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ
ส่วนเกมนัดต่อไปค่ะนัดที่ห้านะคะ
ก็จะแข่งขันกันวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนไปเยือนเวียดนาม
ช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่ง
เกมการแข่งขันเริ่มแข่งขันสองทุ่มนะคะ
ซึ่งสองนัดนี้นอกจากติดตามผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว